ส่องกันหน่อยดูกันหน่อยเด้ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้
ชาวบ้านกว่ายี่สิบคนนะไปกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ดูสารตรงนี้สีสันก็มีเยอะแยะไปหมดแล้วนี่
ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง มาให้ครบทุกสีเลยฮะ
ไปกันที่ศาลเจ้าแม่สุนันทาที่อยู่ใต้ต้นตะเคียนอายุยี่สิบปี
เริ่มยังไงดีเริ่มด้วยคาถานะตามที่เห็น
กล่าวขอขมาขอโชคขอลาบก็ว่ากันไป
แล้วในช่วงที่เขาทำพิธีอยู่ ไปดูกันเลย ยังไง
ช่วงนั้นแหละครับสองสาวคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
จู่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณสุมาลีสวดประโคนหรือเจ๊ดม

เจ๊ดมเนี่ยอายุห้าสิบหกปีกำลังจุดทูปกำใหญ่เลยนะ
แต่อยู่มีอาการสั่นอย่างนี้
แปลกเหมือนกันอากาศมันไม่ได้หนาวนี่นะ
แล้วที่นอกเหนือไปกว่านั้นคือร้องไห้
นี่ไงนี่ไง อยู่ดีๆก็ ร้องไห้น้ำตาไหล เจดมเจดมเป็นอะไร
สายหน้าน้ำตาไหลไม่ได้เกี่ยวว่าควันทูบควันเทียนมันเข้าตานะ
แต่มันมีอาการราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาแฝงร่างเจ๊ดม
ชาวบ้านเห็นแบบนี้อย่ารอช้ารีบเอาไอ้กระบอกเซียมซีให้เจ๊ดมทำการเลือกและเสี่ยงทาย
เจ๊ดมก็เล่นตามบทนะรู้เลยงั้นจัดให้เอากี่ติ้วดี
เจ๊ดมบอกสองติ้วพอถ้าสามติ้วเจ๊ดมกลัวจะเดินกลับบ้านไม่ไหว
มันจะเวียนหัวติ้วติ้วติ้ว แค่สองติ้วปอ มันหลายติ้วเกิน
แล้วผลงานเจ๊ดมเป็นยังไงขอดูหน่อยได้ไหม
เป็นไง ไม่ค่อยจะ เอ ช ดี นะ โอ้โ ห โอ้โห ความละเอียดต่ำมาก เห็นไง เอาเอาเอาฟรีดภาพให้ดูละ
ยิ่งเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่หรือมีความรู้สึกใกล้เคียงกว่านู่นนี่นั่น
มันยิ่งมีคนชอบ แล้วดูขอไปถ่ายรูปต่อที่บริเวณลำต้น
ของต้นไม้ต้นนี้ที่ว่าเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์

อุ้ยดูดูแหม
ละเอียดอยู่นะคะนะเห็นชัดด้วยเนี่ยอันนี้ ใช่ไหม

ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะเรื่องความเชื่อ
ลวดลายที่เห็นก็ตีความไปต่างนานา
แต่ละคนก็ตีความไม่เหมือนกันหรอกครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้โชคได้ลาบจากที่เนี่ยเอาพูดตรงนะมี
แต่ไม่ได้มีเยอะหรอกครับมันก็มีเฉพาะบางคน
ส่วนบางคนที่ไม่ได้โชคได้ลาบโอ้ก็ว่ากันไปงวดหน้างวดใหม่
ยังไงซะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
แล้วบางคนที่เขาเนี่ยได้พรสมดังหวังก็จะเอาชุดไทยมาถวายเจ้าแม่แบบนี้